เราตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยในการเดินทางไปป้องกันแชมป์อาเซียนคลับนะครับ
ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนะครับในรอบในกลุ่มของเรานะครับ
ถ้าเกิดว่าผ่านเข้าสู่รอบรองก็จะเล่นในระบบเย่าเยือนนะครับ
ยาวไปจนถึงนัดชิงนะครับเราก็ต้องติดตามเชียร์กันต่อไปนะครับ
โอกาสของทีมไทยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ในการเดินทางไปป้องกันแชมป์ครั้งนี้
เพื่อเป็นแชมป์สมัยที่ห้าให้มากที่สุดในทุกชาติของอาเซียน
การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนปี สองพันสิบ
ถือว่าเป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีในการจัดการแข่งขัน
ผลงานของทีมช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
เข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ครั้งแรก
และสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ สี่ ครั้ง

ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปี สองพัน ปี สองพันสอง
และล่าสุดครั้งที่ผ่านมาปี สองพันสิบ

ที่ทำผลงานคว้าแชมป์เทียบเท่าทีมชาติไทย
คือคว้าแชมป์มาครองได้ สี่ ครั้งเท่ากัน

นอกจากจะเป็นการไปป้องกันแชมป์ของทีมชาติไทยแล้ว

จะเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ ห้า มากที่สุด
เหนือทุกทีมในย่านอาเซียน
ทุกคนนะครับรวมถึงนักเตะทีมงานสตาฟโค้ช
ทุกคนก็คาดหวังเป็นแชมป์อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าวันนี้เราก็พยายามเตือนสติน้อง

ก็ก็อยากจะชนะทีมชาติไทย
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนั่นก็คือ

เล่นเกมรับเหนียวแน่นแล้วก็ให้เราเกิด
เขาเรียกว่าเกิดความกดดัน
ฉะนั้นวันนี้เราต้องมียุทธวิธีหลากหลาย
ว่าถ้าคู่ต่อสู้ ใช้รถบัตรสองชั้น

เราจะต้องควบคุมอารมณ์ยังไงนะ
ฉะนั้นเราเราเราพยายามเตรียมความพร้อมหลายด้าน
ส่วนเส้นทางของทีมชาติไทยในรอบแรก
อยู่ในสายเอร่วมกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์

โดยเกมนัดแรกวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
จะพบกับคู่ปรับเก่าอย่างทีมชาติอินโดนีเซีย
ที่เป็นรองแชมป์ในรายการนี้มากที่สุด สี่ สมัย
และพ้นโทษแบนกลับมาเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

ทีมชาติอินโดนีเซียได้เก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
พร้อมตะเวนอุ่นเครื่องทั้งในประเทศและนอกประเทศ

เพื่อเป้าหมายต้องการแชมป์ครั้งแรกให้ได้เช่นกัน
จากนี้แฟนฟุตบอลไทยคงต้องร่วมกันให้กำลังใจ
และเชียร์ทีมชาติไทยให้สามารถคว้าแชมป์ครั้งนี้ให้ได้

ใครคือยอดทีมแห่งภูมิภาคอาเซียนในยุคนี้

คือการคว้าแชมป์สมัยที่ห้ามาครองให้ได้นะครับ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายของทีมชาติไทยอีกเช่นเคยนะครับ

สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย
ได้จากทางไทยรัฐทีวีทุกช่วงข่าวครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับ